ทีนี้มาดูความคืบหน้าชาวต่างชาติ

แล้วก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็ข้อเสนอที่เขาจะช่วยเนี่ย
มันน่าสนใจจริงคุณภาคภูมิ
ที่เขาเชี่ยวชาญเรื่องของการขนส่งอวกาศ

เขาเสนอวิธีกู้ภัยแบบนี้

ที่ออกแบบพิเศษจากวัสดุเคฟล่า
ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ทำเกราะกันกระสุนนะคะ

แล้วก็เคลือบอีกชั้นด้วยเทฟลอน
ซึ่งมีคุณสมบัติแรงเสียดทานต่ำทำให้ลื่น

แล้วจะใช้วิธีการสร้างท่ออากาศ

มันดูแบบน่าสนใจ
ดูอลังการดูเป็นอวกาศมากเลยนะคะ

หลังจากเขาเคยทวิตเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ

เขาทำแบบใหญ่โตมากในสหรัฐอเมริกา

แล้วเขาก็มีประสบการณ์มากจริง
ในสภาพจำกัดอย่างในอวกาศ

ใต้ดินได้ทำให้การขุดเจาะต่าง
มันง่ายขึ้นกว่าเครื่องมือปกติ

มันก็จะยิ่งง่าย มันก็จะชัดขึ้น
ซึ่งเขาก็ไปช่วยมาหลายที่นะฮะ
ไม่ใช่ว่าเขาจะยื่นมือ

จุดที่มีปัญหาลักษณะแบบนี้เขาก็เคยไปช่วยมาแล้ว

เจาะบริษัทด้านการขุดเจาะอะไรพวกนี้
เนี่ยค่ะเขาเคยไปช่วยประเทศที่ประสบเรื่องของภัยธรรมชาติ อ่า

นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เขาเสนอตัวช่วย
ที่เขาทวิตถึงแล้วก็เสนอมาเนี่ยนะคะ

ที่เครื่องปั่นไฟปั่นได้
จะลดลงผ่านสายไฟที่มีขนาดเล็ก

เพื่อให้กำลังไฟสม่ำเสมอ
หรือไม่ก็ต้องใช้ตัวหม้อแปลงไฟ

แล้วก็การกู้ภัยทำให้ระบบส่งไฟฟ้าเนี่ย

ส่วนแนวคิดเรื่องของการใช้ท่อลม

ท่อลมเป็นเส้นทางลำเลียงเนี่ย

เคลื่อนที่ออกมาได้ตลอดทางสู่ปากถ้ำก็เป็นแนวคิด
มีความเป็นไปได้เหมือนกัน ดีกว่าให้คนทั้งสิบสามคนทีมหมูป่าดำน้ำออกมาค่ะ
เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกดีกว่าเยอะแนวคิดต่างต่างเหล่านี้นะคะ
ยังไม่ชัดเจนนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าจะสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับถ้ำหลวงได้หรือเปล่านะคะ
แต่ว่าบริษัท สเปซเอ็กซ์ เนี่ยเขามีประสบการณ์เรื่องของแก๊ส เรื่องของออกซิเจน เรื่องของฮีเลียม
วิศวกรของเขาน่าจะรู้ว่าการส่งแก๊สผ่านระบบท่อต่างต้องใช้แรงดันเท่าไหร่
ความดันเท่าไหร่อุณหภูมิเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะ
ก็ถือว่าข้อเสนอต่างเหล่านี้นะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ